วิ่งสี่รายการในสี่เดือน
เริ่มต้นสนามแรก ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะที่จังหวัดเชียงราย
โดยเป็นรายการสงกรานเชียงใหม่ไนท์รัน สิบสาม เมษายน
ก่อนที่จะไปปิดท้ายที่สวนหลวงรเก้าวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม